สวัสดีค่ะหมอไก่พอพาทินีนะคะ
หลังจากวันที่สิบเอ็ดเดือนสิบเอ็ดค่ะ
ดวงชะตาของทั้งสิบสองราศีจะดีในเรื่องไหน
เดี๋ยวเรามาเช็คดวงไปพร้อมกันเลยนะคะ

เรื่องการงานก็ดีการเงินก็ปังค่ะ
ได้แก่ชาวราศีตุลธนูมังกรและชาวราศีมีนค่ะ
ทั้งสี่ราศีนี้นะคะเรียกว่าเป็นกลุ่มราศีที่ดวงดีสองเรื่องใหญ่ค่ะ
ทั้งเรื่องของการงานและการเงินจะดีควบคู่กันไปนะคะ
สำหรับเรื่องของการงานการทำมาหากินการทำการค้าการขายธุรกิจ
ถือว่าอยู่ในเกณฑ์ที่ดีอย่างมากเลยนะคะ
ก็เรียกว่ามีโอกาสที่จะรุ่งพุ่งปังทั่วหน้าเลยค่ะ
ส่วนในเรื่องของการเงินพูดได้เต็มปากเลยค่ะว่าปังอย่างมากเลยนะคะ
ฐานะทางการเงินของทั้งสี่ราศีค่ะเรียกได้ว่าจะขยับไตขึ้นไปอย่างต่อเนื่องนะคะ
จากคนธรรมดาก็มีโอกาสได้เป็นเศรษฐีในอีกไม่ช้าไม่นานนี้ค่ะ
ส่วนกลุ่มราศีนะคะที่ดวงการเงินดีคิดเงินก็ได้เงินคิดทองก็ได้ทองค่ะ
มีสี่ราศีด้วยกันค่ะได้แก่ชาวราศีสิงศ์กรกฎพฤกษกและชาวราศีกันค่ะ
สำหรับทั้งสี่ราศีนี้นะคะเรียกว่าเป็นราศีที่ดวงดีในเรื่องของการเงินโดยเฉพาะค่ะ
หากคุณคิดหวังในเรื่องของการเงินในช่วงนี้นะคะจะมีโอกาสได้สมใจปรารถนาค่ะ
ปัญหาในเรื่องของการเงินก็จะดีขึ้นค่ะหรือว่าใครนะคะที่มีปัญหาในเรื่องของหนี้สินแบบเล็กๆน้อยๆค่ะ
ก็มีโอกาสที่จะปลดหนี้ได้นะคะชีวิตของทั้งสี่ราศีนี้จะมีความมั่นคงเพิ่มมากขึ้นค่ะ
อีกไม่ช้าไม่นานคุณจะมีโอกาสที่จะได้ครอบครองเป็นเจ้าของทรัพย์สินชิ้นใหญ่นะคะไม่ว่าจะเป็นบ้าน รถที่ดินหรือว่าคอนโด
ถ้าคุณหวังนะคะเกี่ยวกับเรื่องของทรัพย์สินชิ้นใหญ่จะมีโอกาสได้สมใจปรารถนาค่ะ
ส่วนในกลุ่มราศีที่ดวงดีในเรื่องของการงานค่ะก็จะมีสี่ราศีด้วยกันนะคะ
ได้แก่ชาวราศีเมษเมถุนพิจิกและชาวราศีกุมค่ะ
ทั้งสี่ราศีนี้ถือว่าเป็นกลุ่มราศีที่ดวงดีในเรื่องของการงานนะคะ
แต่ก่อนที่คุณจะประสบความสำเร็จในเรื่องของการงานค่ะ
คุณจะต้องประสบพบเจอกับเรื่องของการเปลี่ยนแปลงแล้วก็อุปสรรคเล็กน้อยในเรื่องของการทำงานก่อนนะคะ
ถึงแม้ว่าการเปลี่ยนแปลงและอุปสรรคปัญหาที่กำลังจะเข้ามานั้น
อาจจะทำให้คุณต้องเหน็ดเหนื่อยบ้างนะคะ
แต่ถ้าคุณอดทนได้ค่ะรับรองว่าคุณจะประสบพบเจอกับความสำเร็จที่ยิ่งใหญ่อย่างแน่นอนค่ะ
ไม่ว่าคุณผู้ชมจะอยู่ในกลุ่มราศีไหนนะคะ
หมอไก่ก็ขอแนะนำให้คุณค่ะหมั่นทำบุญเอาไว้บ่อยๆนะคะ
ถ้าคุณจะทำบุญเสริมดวงในเรื่องของการงานค่ะ
ไม่ว่าจะเป็นการถวายหลอดไฟให้วัด

ก็จะเป็นการเสริมดวงการงานโดยตรงค่ะ
ส่วนถ้าใครนะคะจะเสริมดวงในเรื่องของการเงินและโชคลาภ

ไม่ว่าจะเป็นการถวายปัจจัยค่าน้ำนะคะ
หรือว่าการซื้อน้ำเป็นแพ็คไปถวายพระพิสุสงฆ์
ก็จะได้อนิสงค์ในเรื่องของการเงินค่ะ

และพบกันใหม่นะคะ สวัสดีค่ะ ขอบคุณสำหรับทุกการติดตามและการรับชมตลอดข่าว สัญจรทั่วอาทิศเกาะติดทั่วไทย อย่าลืมกดติดตาม กดไลค์ กดแชร์ จะได้ไม่พลาดข่าว

สามารถดูสดพร้อมกันทางไทยรัฐทีวีช่อง